แต่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องร้ายเกิดขึ้นกับผู้หญิงนะครับ
ในช่วง ร้อย ปีที่ผ่านมาเราได้เห็นการยอมรับการทำหน้าที่ของผู้หญิงมากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นผู้นำถึงแม้ว่าจะเป็นสัดส่วนที่น้อยอยู่
แต่เราก็ได้เห็นผู้หญิงก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ
ไม่ว่าจะเป็นในระดับชุมชนไปจนถึงระดับประเทศ
แต่ว่าหนทางสู่ความสำเร็จไม่ได้คว้ามาได้ง่ายนะครับ
เพราะว่าพวกเธอต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคมากมาย
ในแง่ของประเพณีแบบแผนและความเคยชินที่เชื่อกันว่า
ตำแหน่งผู้นำนั้นเหมาะสำหรับผู้ชายมากกว่า
ทั้งยังต้องรับมือกับทุกความท้าทาย
ไปพร้อมกับการพิสูจน์ศักยภาพและความสามารถในตัวเอง
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่
แล้วก็ถือเป็นการประกาศให้รู้นะครับว่า
ไม่มีขีดข้อจำกัดใดที่สามารถขวางกั้น
จิตวิญญาณของความเป็นผู้นำหญิงได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชนิดาภาจงปฏิยัติครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในศตวรรษนี้

ในฐานะผู้นำกันอย่างต่อเนื่อง

ได้สร้างการพัฒนาและความเปลี่ยนแปลง
ให้เกิดขึ้นในสังคมเป็นวงกว้าง

รวมถึงประเด็นสำคัญระดับประเทศ
ซึ่งในงานผู้หญิงและความเป็นผู้นำ
ถือเป็นหนึ่งกิจกรรมจุดประกายความฝัน

และประสบการณ์ที่ได้จากผู้นำหญิงแถวหน้า
ประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพต่าง
ไปปรับประยุกต์ใช้ต่อยอดในชีวิตประจำวัน
ชัยดามูนาทัสนีม เอกอัครราชทูตบังคลาเทศประจำประเทศไทย
ชาชาติ ในกระทรวงการต่างประเทศบังคลาเทศเป็นเวลา ห้า ปี

ที่เธอมาจากประเทศซึ่งนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลัก
สิ่งสำคัญคือการมีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่เสมอ
ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและค้นหาความถนัดของตัวเอง
ซึ่งจะเป็นจุดแข็งที่เราสามารถนำไปพัฒนาต่อยอด
สร้างความโดดเด่นให้กับตัวเอง
และถ้าอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ
ต้องรู้จักมีความคิดที่เริ่มโครงการใหม่ๆที่น่าสนใจ
เพียงแค่ฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาแล้วปฏิบัติตาม
แต่เราต้องกล้าคิดกล้าเสนอกลับไปด้วย

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐโรดไอแลนด์
ที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรครีพับลิกันในระดับรัฐ
ซึ่งถือเป็นตำแหน่งสูงสุดในสภาผู้แทนราษฎรของรัฐโรดไอแลนด์
ก็ได้ร่วมแบ่งปันแนวทางและแนวคิดที่ผลักดันให้เธอ
ได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งผู้นำหญิงว่า

และไม่อายที่จะถามหากมีข้อสงสัย หรือสิ่งที่เราไม่รู้
ซึ่งเธอเชื่อว่าทุกคนคงเคยมีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำในสังคมเล็กหรือสังคมที่ใหญ่มากขึ้น
สิ่งเหล่านั้นถือเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้บทบาทการเป็นผู้นำ
การเชื่อมต่อ สร้างสัมพันธ์ สร้างพันธมิตร
ซึ่งทุกครั้งที่เธอพบเจอกับปัญหาและกล้าขอความช่วยเหลือ
เครือข่ายบุคคลเหล่านั้นแหละที่จะเป็นทั้งผู้ช่วยเหลือในการแก้ปัญหา
ทั้งยังกลายเป็นเครือข่ายพันธมิตรของเราไปในตัวอีกด้วย
จากผู้หญิงทั่วโลกเผยให้เห็นว่า
จะประกอบอาชีพในสายงานบริการ
ชีพอยู่ในภาคเกษตรกรรม มีจำนวนอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบห้า และภาคอุตสาหกรรมจะอยู่ที่ร้อยละ สิบสามจุดห้า โดยในประเทศผู้มีรายได้สูง ส่วนมากผู้หญิงจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ การศึกษา การค้าขาย ขณะที่ในประเทศซึ่งมีรายได้น้อยถึงปานกลาง ผู้หญิงส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ส่วนบทบาทของผู้หญิงทั่วโลกในฐานะ
พบว่ามีผู้หญิงอยู่กว่าร้อยละยี่สิบสามที่มีที่นั่งในรัฐสภา ขณะที่ตำแหน่งผู้บริหารตามบริษัทต่างๆนั้นมีจำนวนอยู่ที่ร้อยละสี่
ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน